คุณผู้ชมคะจำเหตุการณ์เรือล่มเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าได้ไหมคะ

เรือล่มในแม่น้ำเจ้าพระยาที่จังหวัดพระนครศรียุธยานะคะ
มีผู้เสียชีวิตเยอะ ยี่สิบแปด ศพ แล้วก็บาดเจ็บ ห้าสิบ กว่ารายนะคะ
เป็นเรือที่เขามากันสองลำนะคะ
แต่ว่ามีลำนึงเนี่ยเขาเหมือนกับแซงเรือขนทราย
แล้วก็ไปชนกับท่าน้ำที่หน้าวัดสนามชัย
แล้วเรือล่มลงไปแล้วเวลาล่มเนี่ยมันเร็ว
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูภาพนะนี่ชนแล้วนะคะ
แล้วจังหวะที่ล่มเนี่ยคือมันเร็วมากนะ
ส่วนภาพอีกฝั่งหนึ่งเป็นภาพที่เขาถ่ายคลิปเอาไว้
คนที่อยู่บนเรือแล้วจังหวะที่เรือกำลังจะล่มพอดี
คือคนที่เขาอยู่ในเรืออีกลำนึงเขาเล่าให้ฟังว่าเรือที่ล่มเนี่ย
แล่นแซงเรือขนทราย แซงไม่พ้น อืม
แล้วก็เลยไปชนกับเขื่อนหน้าวัดสนามชัย
เรือก็เลยล่มทิ้งดิ่งลงไปใต้น้ำ
เรือไม่ได้ล่มเป็นแนวตะแคงคือล่มแบบดิ่งตรงลงไปเลยอะค่ะ
ทำให้คนที่อยู่ในเรือหนีออกมาไม่ทัน
โดยเฉพาะคนที่อยู่ชั้นข้างล่างครับ
คนที่อยู่ด้านบนเนี่ยก็หนีออกมาทันบ้างบางส่วน
แต่คนที่อยู่ด้านล่างคือว่ายน้ำหนีออกมาไม่ทัน
คือเหตุการณ์เกิดขึ้นสิบแปดกันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะคะ
ตอนนั้นมีงานประจำปีของชาวมุสลิม
มีพิธีรำลึกถึงครูผู้ล่วงลับ
เขาก็เลยนั่งเรือกันมามีสองลำ
แต่ว่าเรือสมบัติมงคลชัยคือเรือที่ล่มค่ะ
แล้วอย่างที่บอกว่าคนเสียชีวิตตั้งยี่สิบแปดศพอะ ครับ
ปัญหาก็คือทางผู้สูญเสียค่ะ
ทั้งผู้ที่เสียชีวิตและผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
ก็ต้องไปฟ้องทางเจ้าของเรือ
เพื่อเอาผิดทั้งคดีแพ่งและคดีอาญา
ในส่วนของคดีแพ่งในการชดใช้ค่าเสียหายเนี่ย
ทางเจ้าของเรือเขาบอกว่ามาเจรจากลายเกลี่ยกันเถอะ
เพราะว่าถ้าเป็นคดีความมันมันยาวนาน
ก็เลยขอให้มาไกล่เกลี่ยเรื่องของการชดใช้ค่าเสียหาย
เสียชีวิตในยี่สิบแปดศพนะคะ
แต่ว่าได้มีการไกล่เกลี่ยเจรจาเรื่องของการชดใช้ค่าเสียหาย
ให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตแค่สิบสี่ราย
คือตอนแรกเนี่ยทางครอบครัวผู้เสียชีวิตบอกว่า
ตั้งใจจะไปคุยกับเจ้าของเรือว่าให้จ่ายค่าเสียหาย
ให้กับครอบครัวของผู้เสียชีวิตรายละหนึ่งถึงสามล้านบาท
แต่ทางเจ้าของเรือบอกว่าไม่มี
ขอจ่ายแค่รายละสองแสนบาทได้ไหม
ทางผู้สูญเสียก็ยอมตกลงนะ
คือรวมเป็นเงินสองล้านแปดแสนบาทนะคะ
ส่วนผู้สูญเสียที่เขาไม่มาเจรจาด้วยเนี่ย
คือเขาอยู่ภาคใต้บ้างอะไรบ้างเขาบอกเขาไม่สะดวก
ไม่สะดวกที่จะเดินทางมาขึ้นศาลบ่อยมาฟ้องร้องเรียกค่าเสียหาย

ก็รวบรวมกันได้สิบสี่ครอบครัว สิบสี่ครอบครัวค่ะ

งั้นขอแบบนี้ขอผ่อนจ่ายสี่งวด
ทางผู้สูญเสียก็ยอมนะสี่งวดก็สี่งวด
งวดแรกคือแปดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดต้องมาจ่ายงวดแรก
เจ้าของเรือบอกว่าไม่มีเงินอะอืม
ก็ไปฟ้องร้องเอาก็แล้วกัน

ผู้สูญเสียเขาบอกว่าพยายามติดต่อเจ้าของเรือ

ตัดสายทิ้งบ้างแหละอะไรบ้างแหละ

หมายความว่าจนถึงวันนี้ค่ะ

เขายังไม่ได้รับเงินชดเชยเลยแม้แต่บาทเดียวนะคะ

ซึ่งไม่ได้ขึ้นศาลเพราะถือว่า
ผู้สูญเสียกับทางฝั่งของคนที่เขาเป็นเจ้าของเรือเขาเจรจาค่าเสียหายกันได้ อืม
แล้วที่ฟังจากผู้ที่เขามาเรียกร้องในวันนี้ว่าเขาไม่ได้รับการเยียวยาเนี่ย
คือเขาคิดว่าคดีอาญาจบแล้ว

คดีอาญามันหมดอายุความไปแล้วนะ

ซึ่งอาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุมบอกว่ายังนะฮะ

เป็นสิบปีอายุความอะ
มันยังไม่หมดกันง่ายอายุความ
แต่เอาเป็นว่าเขาเข้าไปสู่สูตรของการเจรจาต่อรองกันแล้ว

แต่ว่าทีนี้ค่ะพอทางเจ้าของเรือไม่จ่ายเงินให้
ทางผู้สูญเสียเขาก็ปรึกษาทางศาลนะคะ
สารท่านก็แนะนำนะคะบอกว่าแบบนี้
ก็ต้องยื่นเรื่องขอบังคับคดี
ก็ต้องเป็นหน้าที่ของฝ่ายผู้เสียหายเหมือนกับคดีแพรวา
ที่ต้องฝ่ายผู้เสียหายนำสืบทรัพย์
ว่าเจ้าของเรือมีทรัพย์อะไรที่ไหนยังไงบ้าง
ฟ้องร้องบังคับคดีขายท่อตลาดแล้วก็เอาเงินมาชดใช้อะ
แบบนี้ค่ะทีนี้ค่ะมีครอบครัวบุญรัก
เขาเป็นหนึ่งในครอบครัวผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้นะคะ
บอกว่าเหตุการณ์ในวันนั้นเขาสูญเสียลูกสาว
เพราะความประมาทของคนขับเรือ
แล้วทางครอบครัวก็รอคอยอย่างมีความหวัง
เพื่อที่จะได้รับการเยียวยาจากเจ้าของเรือ
แต่มันไร้วี่แววเรื่องของความรับผิดชอบจนถึงวันนี้
ลูกสาวเขาจะต้องตายฟรีหรือเปล่าก็ไม่รู้
อยากจะให้หน่วยงานของรัฐผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้อง
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอะไรก็ตามช่วยเหลือหน่อยค่ะ
พอเขาไม่มาเนี่ยผมก็ยังติดต่อกับเขา
แต่วันที่นัดผมก็เคยถามว่าทำไมไม่มาตามนัดเขาไปรอกันเนี่ย
แล้วระยะตอนหลังสุดผมก็โทรไป
เขาก็รับสายผมก็คุยกัน
เขาบอกว่าเขาไม่มีถ้าคุณอยากได้คุณก็ไปฟ้องเอา
อยากจะอ้อนวอนว่ามีตรงไหนที่ว่าจะช่วยเราได้ไหม
ที่ว่าไม่ให้เราต้องเสียลูกไปแบบว่า
โดยที่ว่าเหมือนเขารับปากขึ้นศาลแล้ว

ไม่มาเยียวยาให้เราบ้างเลยอย่างนี้
มันไม่คุ้มถ้าได้ชีวิตลูกกลับมานะ
ไม่ขอสักบาทเลยก็ได้
คือยังไงลูกเราเสียทั้งคน
จะไม่เหลียวแลอะไรเราบ้างเลยเหรออย่างนี้

นี่เขาเจรจากันเขายอมที่

สองแสนสองแสนบาทเนี่ย
ใช่คือผู้สูญเสียเขาฟ้องคดีแพ่ง
สารจังหวัดพระนครศรีธุยาสิบสี่ราย
สารท่านนัดไกล่เกลี่ยเจรจาค่าเสียหาย
ผู้สูญเสียเขาอุตส่าหยอมรายละสองแสนก็ได้

ทีนี้ทางฝั่งของเจ้าของเรือที่ว่าสามปีแล้วแบบ
ไม่เยียวยาอะไรเลยตามที่ตกลงกันไว้เนี่ย

ให้สัมภาษณ์กับคุณจอมขวัญในรายการถามตรงนะครับ
บอกว่าเขาก็ไม่มีจริง

ทรัพย์สินต่างที่เขามีก็คือ

ซึ่งเรือเขาก็มีมูลค่าร่วมสิบล้านนะ
แต่เขาก็ไม่รู้จะทำยังไงจะขายได้ไม่ได้จะไปขายได้เท่าไหร่
เพราะว่ามันพังเสียหายแล้วเขาก็ยังฟ้องฝ่ายทางผู้ที่เป็นเจ้าของท่าอยู่
ว่าสร้างท่าเรือลุกล้ำลำน้ำมาหรือเปล่าเรือเขาถึงไปชน
เพราะฉะนั้นเขาไม่ได้หนีแต่เขาไม่มี ลองฟังดูครับ
รายได้ที่ผมมีเนี่ย ได้มาจากเรือจาก เรือลำที่เกิดเหตุคือเป็นเป็นเป็นรายได้หลักที่เลี้ยงครอบครัว อ่าฮะทีนี้พอเรือเรือเกิดเหตุเนี่ยเรือเกิดเหตุ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วเนี่ยหลังจากที่เกิดเหตุ
สองวันน้องชายก็ได้ให้ที่มาขาย
ครับ ครับแล้วก็ ส่วนเรื่องประกัน ค่ะ
เรื่องประกันที่เรือที่ผมทำประกันไว้แต่เนื่องจากว่าอ่า
ไม่รู้ว่าเขาไปทำอะไรกันแล้วประกันผมมันไม่ได้ไม่ได้รับเนี่ย
ตอนนี้ก็ฟ้องร้องอยู่ครับฟ้องร้องเรื่องเรื่องอ่าเรื่องอ่า
ประกันผู้เสียชีวิตเนี่ยฮะเพราะว่าเราต้องการเงินจำนวนนี้
มามาชดเชยให้กับผู้เสียชีวิต
แล้วก็ช่วยในงานบุญอีกห้าหมื่นค่ะอ่าฮะอืมแล้วตอนนี้เราเราเราไม่ได้นิ่งนอนใจฮะ
เรากำลังติดตามดูอยู่แล้วทีนี้ ทางทางผู้เสียหายเนี่ยเขาก็ฟ้องยึดเรือผมแล้ว
เรือผมก็ก็มันก็ประมาณสิบกว่าล้านนะนะ ซึ่ง ค่ะ
เขาก็ฟ้องยึดไปแล้วเขาฟ้องเขาฟ้องแล้วเมื่อวันที่หนึ่งเมษามีหนังสือมา
ผมก็ไม่ได้ปล่อยปะละเลยนะ ทีนี้ว่าเราฟ้องอยู่เรายังไม่ได้ตังค์
เราก็ไม่รู้จะคุยยังไงให้ไปคุยมันก็เป็นการผลักดัน
มันก็ต้องถัดไปอีกจนกว่าเราจะได้ตังค์แล้ว เขาเป็นผู้สูญเสียนะ
ผมก็บอกตรงจะเข้าไปนั่งคุยกับญาติพี่น้องเขาก็ไม่กล้าหรอกครับ
นี่เป็นอีกคดีที่สะท้อนให้เห็นนะครับว่าคดีความต่างมันไม่ได้จบแค่จับตัวผู้ต้องหาได้
หรือว่าเจอคนก่อเหตุถึงเวลาเยียวยาจริงมันไม่มีการเยียวยากันอีกเยอะ
ใช่ขนาดผู้บาดเจ็บนะมีห้ารายที่เขาฟ้อง
แล้วก็ทางเจ้าของเรือจะต้องจ่ายให้คนละสองหมื่นห้าพันบาท
ก็ไม่จ่ายเหมือนกันงวดแรกก็เลื่อนจ่ายไปห้าพันแล้วก็ไม่จ่ายอีกเลย
ขนาดคนเจ็บเขาได้แค่สองหมื่นห้านะก็ยังไม่จ่ายเขาอะ
ก็คือเขาไม่มีอะแล้วจะทำยังไงต่อ
อีกปัญหาคือเรื่องเราไม่รู้กฎหมาย
บางคนบอกนึกว่าคดีอาญาหมดอายุความ